ป้าชีที่ตายไปแล้วมาหา

ไม้เลขเจ็ดป้าชีเลขแปด

ถ่ายมั้ง เฮ้ยแผง

นะเว้ย ครับ รางวัลที่หนึ่งนะ
ฮะตลาดกองไทย โอ้โหนี่แม่หกล้านไม่ตื่นเต้นเลย ไม่แม่มีเป็นสิบล้านโน่นเป็นร้อยล้านโน่น แม่

เหมือนมาแจกไข่กูว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแน่เลยแจกไม่หมด มีไข่หนูไม่เอาไข่นะ
ขาสั่นไปไม่ถูกแล้วกันนะ เป็นลมแล้วมั้ง

พาไปขึ้นเครื่องบินไปยังไงวะ
ไปไหนอะเหมาเจ็ตเหรอ มีคนดีใจกันใหญ่เลย

ใครไม่หวงหวงแผง มอง แผงอยู่หมด แล้วหมดร้านเลย ไอ้ อะ

เขาก็บอกเออถูกรางวัลสองตัว

แจกไข่ฟรี ทางเราก็เลยประกาศว่าใครอยากเอาไข่ฟรีให้มา
ลูกค้าแม่ค้าพ่อค้าในตลาดเขาแจกหมดเลยค่ะ
ที่เห็นด้วยสายตาประมาณกี่กี่ฟองกี่ใบ
โอ้ขายเยี่ยวม้าเนี่ยเป็นร้อยรังอะ
แล้วก็ไข่ไก่เกือบสองร้อยรัง
ไข่ไก่ไข่เป็ดไข่เค็มรวมกันนะเกือบสองร้อยถาด

แจกหมดเลยค่ะทีเดียว ทั่วถึงดี
ลืมบอกไปว่าเกิดเป็นคนอย่าจนความดี

ไอ้ผมสอบถามนี้ว่า ดีใจไหมครับการถูกรางวัลครั้งนี้
ก็ธรรมดานะ เพราะว่านี่เป็นสิทธิ์
ไอ้เรื่องนี้ไม่ต้องพูดนะ อะ
เฉยเฉยเพราะทำธุรกิจหลายอย่าง อ๋อครับ อ่า

กลับบ้านไม่ถูกพ่อถูกวันที่หนึ่งออกข่าวอยู่เนี่ย
จริง จริง ใบเดียว กี่ใบ